คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะ แป๊บๆนี่เข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วนะคะ
เดือนส่งท้ายปลายปีเป็นยังไงกันบ้างคะพอจะสรุป
ได้ไหมปีหนึ่งที่กำลังจะผ่านไปไหวขนาดไหนหรือบาง
คนอาจจะบอกว่าไม่ไหวก็ยังบอกว่าไหวค่ะเนาะก็ต้อง
สู้กันไปแบบนี้สู้ทีละวันรอดทีละวันเดี๋ยวก็รอด
พี่อ้อยนะคะเจอกันผ่านทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์
ตรงนี้ได้เลยใครมีคำถามอยากส่งเข้ามาถามบางคน
อาจจะไม่ได้ตั้งใจจะเอาคำตอบแค่ปลอบหนูหน่อยค่ะ
หรือแม้แต่อยากให้เรื่องราวที่ตัวเองเจอเป็นวิทยาทาน
ให้กับคนอื่นๆเปิดพื้นที่ตรงนี้นะคะส่งเรื่องราวมา
วันนี้คำถามหนึ่งที่ส่งเข้ามาพี่ว่าเป็นเรื่องใหญ่
เพราะความตั้งใจ ความคาดหวัง และจริงๆต่อให้ไม่คาด
หวังก็ไม่นึกว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องใหญ่
โตขนาดนี้อะมาดูคำถามของวันนี้กันนะคะอันนี้ส่ง
มาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูมีเรื่องทุกข์ใจมากและ
กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะอยากขาดจากแฟนดี
หรือเปล่าแต่พ่อแม่หนูเนี่ยบอกว่าขอให้คิดให้รอบคอบอีก
ครั้งซึ่งหนูคิดไม่ตกและอยากเอาเรื่องนี้มาปรึกษาพี่
อยค่ะ แต่งงานกับสามีมาได้สี่ปี เพิ่งจะคลอดลูกเมื่อ
เจ็ดเดือนก่อน ช่วงท้องแรกๆหนูมีภาวะเหม็นสามีหนัก
มากถึงขนาดถ้าสามีมาอยู่ใกล้ๆจะมีอาการอาเจียนเวียน
หัวแต่หลังจากเดือนที่หกอาการหนูเริ่มดีขึ้นค่ะแต่ก็
มีภาวะไม่อยากให้สามีเข้าใกล้อยู่ดี ซึ่งตลอดเวลาสามี
ก็เข้าใจและก็ดูแลหนูอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่จะพยายาม
แตะต้องตัวหนูซึ่งภาวะที่หนูเป็นทำให้เราต้องแยก
ห้องนอนกัน รวมถึงหนูก็ใจกว้างค่ะให้เขาไปซื้อกิน
ได้เพราะหนูถือว่าหนูให้ความสุขเขาได้ไม่เต็มที่จน
กระทั่งหนูคลอดภาวะต่างๆเริ่มหายไปเรากลับมาเป็นครอบ
ครัวที่สมบูรณ์กันเหมือนเดิมแต่ว่าสามีต้องไปทำงานเช้า
ก็เลยให้เขายังแยกห้องนอนอยู่แล้วก็กลัวว่าลูกตื่น
บ่อยเดี๋ยวแฟนจะต้องตื่นไปด้วยแล้วไปทำงานไม่
ไหว ตลอดเวลาเขาปฏิบัติตัวกับหนูดีมากนะคะดูแลหนู
ดูแลลูกเป็นอย่างดีเอาใจใส่ทุกอย่าง จนวันหนึ่ง
ปกติเนี่ยเขาจะทำความสะอาดห้องนอนเองแต่วันนั้น
ไม่รู้อะไรดนใจหนูเข้าไปทำความสะอาดห้องนอนเขาและ
นั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่ทำให้โลกที่เคยสมบูรณ์แบบ
ของหนูแตกสลายค่ะพี่อ้อย ตอนที่หนูปูที่นอน เจอมือ
ถือเครื่องหนึ่งตกอยู่ มันปิดเครื่องเอาไว้ หนูไม่เคย
รู้มาก่อนว่าแฟนมีมือถือเครื่องนี้อยู่รู้สึก
หงิดใจ ลองเปิดเครื่องดูเลยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น
โชคร้ายของเขาที่เขาไม่ได้ตั้ง password ไว้ หนูเลยเปิดเข้าไป
ดูในอัลบั้มภาพ สิ่งที่หนูเจอมันทำให้ช็อกมาก
ในนั้นมีคลิปคนกำลังมีเพศสัมพันธ์กันหลายคลิปใน
เครื่อง ตัวแสดงหลักในคลิปคือสามีหนู แต่พี่อ้อยคะ
เรื่องนี้ว่าพีคแล้วที่พีคกว่าคือในคลิปแฟนไม่
มีอะไรกับผู้หญิงแต่เขากำลังทำกิจกรรมนี้กับ
ผู้ชายแต่ละคลิปมีผู้ชายไม่ซ้ำหน้ามาเป็นนักแสดง
ร่วม ซึ่งนอกจากภาพเคลื่อนไหวแล้ว ยังมีภาพนิ่งอีก
มากมาย หนูล้มทั้งยืนเลยค่ะพี่ ตอนนั้นความโกรธความ
ขยักแขยงมันผสมปนเปกันไปหมดหนูไม่เคยคิดว่า
เขาจะมีรสนิยมแบบนั้นพอตั้งสติได้หนูก็เลยเก็บ
เสื้อผ้าตัดสินใจอุ้มลูกไปบ้านพ่อแม่หนูและไม่
ลืมที่จะหยิบมือถือเครื่องนั้นติดตัวไปด้วย พอไป
ถึงบ้านพ่อแม่หนูเอาแต่ร้องไห้พูดอะไรไม่ออกจน
ถึงช่วงค่ำแฟนก็พยายามตามหาหนูค่ะโทรมา
หาที่บ้านโทรไม่ติดก็เลยโทรหาแม่แล้วก็รู้ว่าหนู
อยู่ที่บ้าน และเมื่อหนูเห็นหน้าเขา หนูควบคุมตัว
เองไม่อยู่ค่ะพี่ฟิลขาดอารวาสตบตีด่าทอเขา
หนูเอามือถือเครื่องนั้นปลาใส่หน้าเขาจนคิ้วแตก
เขาเห็นมือถือของเขา เขาตกใจมาก หน้าเปลี่ยนสีเลยค่ะ
สิ่งที่เขาทำคือคุกเข่าก้มกราบหนูแต่หนูยั้งอาร
ไม่อยู่จริงๆเลยเอาเท้าถีบเขาจนพ่อหนูต้องจับ
แยกออกมา ความโกรธ เกลียด สะอิดสะเอียนมันอัดแน่น จนสาธยาย
มาเป็นคำพูดไม่ได้ หนูเห็นเขาร้องไห้ ร่างกายมีแต่ร่อง
รอยการทำร้ายจากฝีมือหนู เขาพยายามพูดแต่หนูไม่พร้อม
ฟังจริงๆจนพ่อต้องขอให้เขากลับบ้านไปก่อนซึ่งตั้งแต่
วันนั้นหนูไม่กลับไปอยู่กับเขาอีกเลยค่ะพี่และห้ามไม่
ให้เขามาเจอหนูและลูกตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาพยายามง้อหนู
ทุกทางไปสารภาพกับพ่อแม่และอ้อนวอนให้พ่อแม่มาพูดกับหนูหลายครั้งจนเมื่อไม่นานมานี้หนูเริ่มใจอ่อนยอมเปิดใจรับฟังเขาเขาอธิบายให้หนูฟังว่าตอนหนูท้องที่บอก
เขาไปซื้อกินเขาก็ไปซื้อกินจริงๆช่วงแรกเป็นผู้หญิงแต่เพื่อนเขาแนะนำให้ลองมีอะไรกับผู้ชายบอกว่า
มันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้จนเขาอยากลองซึ่งพอลองแล้วเขา
ดันติดใจเลยมีอะไรกับผู้ชายมาโดยตลอดในช่วงนั้นเขา
ยืนยันว่าเป็นความสนุกชั่วคราวไม่เคยคิดจริงจังซื้อกิน
เสร็จก็แยกย้ายไม่สานต่อส่วนคลิปที่เห็นเป็นเพราะความ
สนุกที่ไม่คิดของแก๊งเพื่อนที่ชอบเอามาโชว์กันดูกันแค่
ในกลุ่มที่ไม่ได้เผยแพร่ไปที่ไหน แต่ยิ่งได้ฟังหนูยิ่งทำใจ
ไม่ได้ค่ะพี่เขาซื้อกินผู้หญิงหนูไม่ว่าเลยแต่พอแฟน
เราไปมีอะไรกับผู้ชายหนูยังรับไม่ได้จริงๆค่ะพี่หนู
ถามเขานะคะว่าชอบผู้ชายมาและมาแต่งงานกับหนูเพื่อ
หน้าหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ใช่เขายังชอบผู้หญิงเขา
รักหนูเพียงแค่ช่วงนั้นเขาอยากลองแล้วก็ติดใจมันแค่
ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่หนูคลอดเขาก็ไม่เคย
ไปทำอะไรแบบนั้นอีกเลย แต่ต่อให้เขาพูดยังไงภาพนั้นมัน
ยังวนเวียนแล้วก็ฝังอยู่ในหัวหนูอยู่ดีค่ะพี่ หนูขอ
หย่าเขา แต่เขาไม่ยอม เขาบอกว่าถ้าไม่มีหนูกับลูกเขาอยู่
ไม่ได้เขารักหนูกับลูกมากๆอยากให้หนูให้โอกาสเขาซึ่ง
เวลามองหน้าลูกหนูก็สงสารลูกอยากให้ลูกมีครอบครัวที่
สมบูรณ์อบอุ่นแต่พอคิดถึงคลิปนั้นทีไร ใจของหนูมัน
ก็ต่อต้านขึ้นมาทันที ตอนนี้หนูทำใจกลับไปใช้ชีวิต
เหมือนเดิมกับเขาไม่ได้จริงๆค่ะพี่หนูควรทำยังไงดี
คะพี่อ้อยช่วยแนะนำหนูหน่อย ที่พี่อ้อยบอกว่ามันเป็น
เรื่องใหญ่เพราะน้องไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจจะเจอเรื่อง
เบอร์นี้ไงคะ เข้าใจการนอกใจนะคือการนอกใจแต่ว่าตอน
แรกน้องบอกว่านอกกายก็ได้ แต่พี่ไม่มั่นใจจริงๆว่าการ
กายครั้งไหนจะทำให้เขาติดใจ ต่อให้จะไปกับผู้หญิง
หรือไปกับผู้ชายก็ตามนั่นหมายถึงว่าเขาเริ่มมีความสุข
ในการไปอยู่กับคนอื่นแล้วแต่ทั้งหมดน้องต้องใจเย็นๆก่อน
นะเรื่องที่น้องเจอไม่ง่ายค่ะและพี่เคยได้ยินจริงๆที่มี
คนเคยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายไปมีอะไรกันหรือไป
ก็มีแต่ทั้งหมดค่ะการจะลองอะไรก็ตามต้องมั่นใจถึงความ
หนักแน่นในใจมากพอนะจะซื้อบริการใดๆก็ตามต้องปลอดภัยไม่ใช่
แค่ท้องหรือไม่ท้องป้องกันตัวเองแค่ไหนเพราะในที่สุด
โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเราจะพามาติดคนที่บ้านหรือเปล่า
และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่พี่ติดอยู่ในใจ การถ่ายคลิปภาพนิ่ง
ภาพเคลื่อนไหวที่เก็บเอาไว้เนี่ยมันเหมือนเขาพึงพอใจ
ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้แล้วจริงหรือเปล่า ตอนนี้น้องกำลังช็อก
กำลังเหมือนคนเสียสติ สิ่งที่เจอมันทำร้ายความรู้สึกเรา
เป็นไปได้ไหมที่น้องยังไม่ต้องตัดสินใจทำอะไร
การที่น้องรับไม่ได้พี่ว่าน้องก็ไม่ผิดเขาเองก็คงไม่ได้รู้สึกดี
ถ้าเขาคิดว่าความสุขทางเพศของเขาเป็นคนละเรื่องกับการใช้ชีวิตครอบครัวกับเรา
แต่สิ่งที่พี่พูดเสมอคือความรักคือการเลือกกันและกัน
เขาเลือกเราแต่เราไม่ไหวจะเลือกเขายังไงก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้อยู่ดี
ก่อนตัดสินใจทำอะไรใช้เวลาเป็นตัวช่วยเลยค่ะ
หย่าหรือไม่หย่าตอนนี้ยังไม่รู้ลองดูกันต่อสักตั้งแล้วกัน
ตั้งที่ว่าอาจจะเดือนหนึ่งสองเดือนหรือสามเดือน
เผื่อเวลาจะทำให้เราพิสูจน์ใจเขาได้ว่าเขาจัดการรสนิยมของเขาได้หรือยัง
และเขาจัดการความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราได้ยังไง
แม้แต่การใช้เวลาอาจจะใช้จัดการกับความรู้สึกของน้องเองด้วย
เราสามารถมีความสัมพันธ์กับเขาได้สนิทใจแค่ไหน
รวมไปถึงความเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกของเราทั้งสองคน
และถ้าถึงวันนั้นจริงเราตอบตัวเองได้แล้วว่า
เราไม่สามารถเป็นสามีภรรยากับเขาได้อีกต่อไปแล้ว
ก็เป็นเพื่อนร่วมครอบครัวต่างยังเป็นพ่อเป็นแม่
แต่ไม่เป็นสามีภรรยากันแล้วก็สุดแท้แต่น้อง
ว่าเขาจะขอร้องแค่ไหนความรักมันไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความสงสารนะคะ
หรือถ้าในช่วงเวลานั้นเขายืนยันและทำให้เราเห็นว่า
ทั้งหมดมันเป็นแค่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวจริง
ยังไงก็ตามเขารักครอบครัวพิสูจน์แล้วพิสูจน์เล่า
เราใจอ่อนอยากจะเดินหน้าก็ไม่มีใครว่าอะไรน้องนะ
ใช้ใจเป็นคำตอบหลังจากผ่านช่วงฝุ่นตลบนี้ไปค่ะ
และไม่ว่าจะตัดสินใจไปในทางไหนขอให้ผ่านการคิดแล้วคิดอีกพี่ย้ำคำนี้
ทั้งใจเราและใจลูก
ความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากค่ะลำบากจะเรียกคืนพี่พูดคำนี้บ่อยมาก

ต่อให้เราคือคนที่บอกให้เขาไปซื้อกินพี่ก็ว่าก็ไม่ได้ไปซื้อกินกันทุกคน
แล้วการถ่ายคลิปเอาไว้มันมีหลักฐานอันสามารถนำไปชื่นชมได้บ่อยๆอะค่ะ
ไม่ว่าจะไปกับผู้ชายหรือผู้หญิงการถ่ายคลิปไว้ดูพี่เคารพในรสนิยมของบางคนนะคะ
แต่มันทำให้คนที่เป็นเมียอดคิดไม่ได้ว่า เธอติดใจแบบนั้นไม่ใช่แค่มีอะไรกันแล้วจบ
แต่มันเริ่มมีความรู้สึกพึงพอใจเอาคลิปไปดูต่อเอาไปแชร์กับเพื่อน
ไม่รู้สิ ที่สุดแล้วมันก็คือการไม่ให้เกียรติเรารูปแบบหนึ่งหรือเปล่า
ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ พี่เป็นคนเกลียดความระแวงของตัวเองมาก
ใครก็ตามทำให้เราเริ่มไว้ใจไม่ได้มันจะไม่ใช่แค่ทำร้ายอีกฝ่าย
แต่มันทำร้ายหัวใจของเราเองด้วยอะค่ะมีคนเยอะมากนะคะที่เข้ามาเล่าเรื่องการถูก
การทำลายความไว้วางใจแบบเนี้ยบางคนโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่ารักไประแวงไป
แต่ก็ยังเดินหน้าต่อแต่กับบางคนนะคะเมื่อรู้ว่าเธอหลอกได้หนึ่งครั้ง
มันพังความไว้ใจไม่มีเหลือเลยอะถึงขั้นตัดใจจบร้องไห้แทบตาย
แต่เหมือนแบบในเพลงอะค่ะฉันจะเดินไปตายไกล
เพราะถ้ายังเดินหน้าต่อไปมันจะเริ่มเกลียดตัวเองมากขึ้น
เพราะมันระแวงไม่สิ้นสุดนะคะหยุดก็ไม่ได้หลอนแต่ภาพเดิม
ถึงได้บอกไงคะไม่ว่าจะตัดสินใจทางไหนตำหนิน้องไม่ได้จริง
แต่ละคนถือสาเรื่องบางเรื่องไม่เหมือนกันและสิ่งที่สามีทำ
ก็ไม่ง่ายที่จะหลับตาแล้วเดินหน้าต่อ แค่ขอให้น้องได้ใช้เวลา
อย่าตัดสินอะไรในวันที่ใจยังกลุ่นไปหมด ถ้าไม่มีลูกอาจจะง่ายกว่านี้
คือตัดสินใจได้ง่ายขึ้นคือทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราอะค่ะ
แต่ถ้าตอนนี้มีลูกขอให้ได้ใช้เวลามาประกอบการตัดสินใจ
นิ่งให้ไหวเพื่อให้ทุกคำตอบในใจของน้องชัดเจน
การมีโทรศัพท์สองเครื่องมีภาพลับซ่อนไว้
ไม่รู้สิพี่พยายามคิดคำตอบมาให้น้องคิดแล้วคิดอีกนะ
คือยังไงมันก็ไม่ได้บริสุทธิ์ใจอยู่ดีอะค่ะ คือถ้าเราไม่เจอ
ไม่เห็น มันอาจจะกลายเป็นโลกอีกใบที่เขาสามารถมีความสุขกับเพศชายได้ตลอด
หญิงก็ได้เพศชายก็ได้แต่เราเองอะค่ะ
ในที่สุดวันนี้เพิ่งรู้ว่าเขามีโลกอีกใบ
มันก็ทำใจให้เดินหน้าต่อยากจริงๆเพราะฉะนั้นพี่ถึงได้ยืนยันไงคะว่า
ไม่ว่าน้องจะเลือกทางไหนเคารพการตัดสินใจของน้อง
แต่ขอให้การตัดสินใจนั้นผ่านกระบวนการคิดกระบวนการตัดสินใจ
แบบที่คิดดีที่สุดแล้วแล้วค่อยตัดสินใจ
ถามว่าอาการเปลี่ยนรสนิยมทางเพศจะเปลี่ยนกลับได้ไหม
พี่พูดตามตรง ก็ยากนะ เพราะมันเป็นความสุขทางกาย
และเขาสารภาพกับน้องแล้วว่าเขาติดใจ
ไม่รู้ว่าการติดใจในทางกายจะพาไปสู่การติดใจ
และเข้าไปอยู่ความรู้สึกทางใจตั้งแต่เมื่อไหร่
และอีกเช่นกัน ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าไปเจอผู้ชายบางคนที่เขาดันถูกใจ
แบบที่ไม่ได้ไปซื้อบริการ เขาจะมีโอกาสพาคนนั้นเข้ามาทำร้ายครอบครัวหรือเปล่า
พี่ไม่ได้บอกให้หลอนแต่พี่บอกให้รู้ถึงหลักความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
แท้แต่น้องค่ะวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
คิดแล้วคิดอีกความสุขของเขาความสุขของเราความสุขของครอบครัว
หรือจะลองเดินหน้าใช้ชีวิตคู่อย่างเต็มที่ที่สุด แล้วทำทุกอย่างให้น่ารักที่สุด
แล้วดูซิว่าเขาจะหยุดความต้องการในรูปแบบนั้นของเขาได้หรือเปล่า
แต่ถ้าน้องทำดีที่สุดแล้วมันไม่สามารถหยุดความต้องการทางนั้นของเขาได้จริง
ก็แยกย้าย แต่ทุกเรื่องตัดสินใจวันนี้อาจจะเร็วไป
อย่างที่บอกค่ะถ้าไม่มีลูก ก็ไม่มีอะไรเร็วไป
แต่พอมีลูกคิดอีกสักหน่อยพี่เห็นด้วยกับคุณพ่อคุณแม่น้องที่บอกไว้
ใช้เวลาหน่อยได้ไหมลูกคิดก่อนได้ไหมลูกเพราะอย่างน้อยการคิดช้า
ดีกว่าคิดอะไรไปข้างหน้ารวดเร็วทันใจตัดสินใจ
และค้นพบว่าแหมไม่น่าตัดสินใจผิดเลย ช้าๆไว้
ต่อให้วันหนึ่งค้นพบว่าการให้โอกาสของเรากลับกลายเป็นการเปิดโอกาสให้เขาทำร้ายเราได้อีกครั้ง
แต่อย่างน้อยฉันทำเต็มที่เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้แล้วนะคะ
ถ้าอยู่ใกล้จะส่งกอดให้น้องแน่นเลยนะเรื่องที่น้องเจอไม่ง่าย
แลกเปลี่ยนกันอยากแชร์ประสบการณ์หรือแม้แต่อยากมีมุมคิดอีกวิธี
ที่จะช่วยทำให้เจ้าของเรื่องนี้ผ่านพ้นเรื่องของตัวเองไปได้
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร